มาดูอุบัติเหตุที่สืบเนื่องมาจากความประมาทนะฮะความประมาทของคนขับรถบรรทุกที่เป็นรถเทรลเลอร์ ค่ะ
เป็นรถขนาดใหญ่นะครับแล้วก็สูงด้วย
จะต้องผ่านสะพานที่เป็นสะพานข้ามถนนในพื้นที่สระบุรี
แต่คิดว่าพ้น ค่ะ ไม่พ้นครับ
ไปชนจนแบบโอ้โหสะพานเนี่ยพังคลืนลงมา
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นสี่ทุ่มยี่สิบสองกันยายน
ตำรวจสพเมืองสระบุรีได้รับแจ้งว่ามีรถเทลเลอร์บรรทุกเครื่องจักรขนาดใหญ่
ชนสะพานคนข้ามถนน บริเวณกิโลเมตรที่หนึ่งร้อยสองถนนพหลโยธินตำบลหนองยาวอำเภอเมือง
ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับพบว่าตู้เครื่องจักรที่บรรทุกบนรถเทลเลอร์เนี่ย
เฉียวชนกระแทกกับสะพานลอยคนข้ามถนนนะฮะจนรถพังเสียหายนะครับ
จนรถนี่พังยับเลยดูกระบะฮะเนี่ย
คนขับกระบะบาดเจ็บนะครับนายบัญชาสิงสนองอายุสามสิบห้าปี
แต่โชคดีที่เจ็บไม่มาก ค่ะ
นายพระสิทธิ์ จันทรจันทึกอายุสี่สิบสองปีนะครับเป็นคนขับรถเทรลเลอร์คันนี้
เขาให้การว่าอย่างนี้ครับท่านผู้ชมครับคืนวันเกิดเหตุเนี่ยเขาขับรถมาจากแหลมชะบัง
จะไปนครปฐมนะฮะก็ขับรถเทลเลอร์ที่บรรทุกเครื่องจักรสำหรับเอาไว้ล้างขวด
ก็บรรทุกมาข้างหลังเนี่ยนะครับแบบเนี้ยนะขณะขับมาถึงจุดเกิดเหตุ
เป็นสะพานลอยสูงสูงสักประมาณห้าเมตรเขาเอาไว้ข้ามถนน
นายพระศิษย์คนขับรถบรรทุกเทลเลอร์บอกว่าคิดว่าพ้น
ไอ้ที่บรรทุกอยู่ข้างหลังเนี่ยนะที่มีตัวบรรทุกมาด้วยเนี่ย
คิดว่าพ้นสะพานลอยนะครับก็ขับผ่าน แต่มันไม่พ้นฮะ
แล้วเขาบอกว่าเขาไม่ได้เบรกเลยนะไม่ได้เบรกไม่ได้ชะลอเลย
ก็พุ่งไปเต็มเต็มเลย ใช่กะว่ารอดแบบฟื๊ดผ่านไปได้
แต่มันไม่ผ่านครับ ตรงส่วนที่เป็นส่วนบรรทุกเครื่องจักรที่จะขนไปส่งเนี่ย
ชนคานสะพานครับ แล้วดูนะฮะช่วงที่ชนเนี่ย
มันก็พัง แล้วก็หล่นถล่มลงมา ทับรถตัวเองด้วย ค่ะ แล้วรถกระบะมาพอดีโอ้ นี่เห็นไหม
โอ้โห รถกระบะมาพอดีเลยนะครับ ก็เลยพังเสียหายไปด้วยนะครับ อืม ค่ะ
กระบะมาทางเลนซ้ายก็เบรกไม่ทันนะฮะก็โดนคานปูนพังถล่มทับด้านหน้า
พังยับเลยฮะคนขับกระบะก็บาดเจ็บไปอีกคนอื มกระบะนี่ยับเลยนะ
ยังดีที่แค่เจ็บเล็กน้อยนะครับนะคะความคืบหน้าล่าสุดก็คือวันนี้
ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปอีกครั้งหนึ่งค่ะมีเจ้าหน้าที่แขวงการทางสระบุรี
พร้อมด้วยฝ่ายช่างเครื่องจักรก็เร่งขนย้ายซากปูนที่หักที่พังลงมา
ก็นำเข้าข้างทางส่วนบริเวณเส้นทางด่านเจ้าหน้าที่ก็เปิดใช้บริการให้รถวิ่งผ่านได้
เส้นทางคู่ขนานขาเข้า ยังมีซากปูนขนาดใหญ่ขวางอยู่เลยนะคะ
ก็ต้องตัดเหล็กแยกชิ้นส่วนอีกสองวันเส้นทางคู่ขนานถึงจะเปิดใช้บริการได้ตามปกติ
คือคิดดูสิว่าพังเละขนาดนั้นน่ะ ใครจะผ่านเส้นทางแถวนั้นนะครับ
ใช่ สะพานลอยเคยเกิดเหตุลักษณะแบบนี้มาแล้วครั้งหนึ่งค่ะก็คือมีรถบรรทุกไปเกี่ยวแล้วก็ร่วงลงมาเคยมีแล้ว
ครั้งนี้เป็นครั้งที่สอง มันเป็นความประมาท ชัดชัดเลยฮะ
ใช่ค่ะรถบรรทุกต้องรู้ความสูงของตัวเองค่ะว่าสูงขนาดไหนแล้วมันจะมีมาตรฐานอยู่แล้ว
ว่าสะพานขนาดนี้เขาจะสูงประมาณเท่าไหร่
ต้องมีคนมาด้วยแล้วก็คอยดูให้ไม่ใช่ว่านึกจะผ่านก็ผ่านแล้วมันก็มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น